เอาล่ะเอาใจคน

เออนี่

เป็นหมูหมักที่มันอร่อยไม่เหมือนใครที่ไหนเลยนะคะ

มาที่ร้านนี้ร้านเตี๋ยวหมูย่าง

อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม

เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเด็ดประจำดอนคอย

หั่นหมูหมูมันจะฉ่ำนะคุณนะ

ไม่อยากจะคิดถ้าเกิดว่าทีวีมีกลิ่นเนี่ย

ก๋วยเตี๋ยวของที่นี่ไม่เหมือนใครคุณผู้ชม

เคี้ยวไปสัมผัสได้ถึง

ส่วนน้ำซุปต้มยำของก๋วยเตี๋ยว

ทานแบบน้ำใสก็ได้เหมือนกันนะคะ
เขาบอกว่าอร่อยจนทำให้ลูกค้าติดอกติดใจ

เห็นแบบนี้อยากรู้เคล็ดลับความอร่อยแล้วก็อยากรู้ว่าทำไม
ที่ร้านถึงใช้หมูย่างมาทำก๋วยเตี๋ยวไป

แล้วก็เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วหมู

น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มเท่านั้นนะคะคุณ

ตอนนี้เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะ
แต่ละเมนูของเขาน่าทานมากเลยนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะไปลองลิ้มชิมรสความอร่อยของเมนูต่างเหล่านี้แล้ว
รวมไปถึงก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่เป็นพระเอกของร้านด้วย
ก็ไปได้เลยที่ร้านเตี๋ยวหมูย่างนะจ๊ะ

สามารถโทรสอบถามหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างเลยจ้า
นครปฐมค่ะคอนถมคอนถมนี่เอง
คืออย่างนี้นครปฐมเนี่ยนะบอกเลยไปแล้วมีแต่ความสุข
อาหารเขาก็อร่อยสถานที่ท่องเที่ยวเขาก็มีเยอะ
วัดวาอารามควรจะต้องไปทำบงทำบุญไปกราบไหว้กันหน่อย
เสริมสิริมงคล ถูกต้องนครปฐมเนี่ยโอ้โห
ถือว่าช่วงนี้เป็นจังหวะที่ประชาชนแห่แหนไปเยอะมากนะ
ไปทั้งทีไปไหว้พระแบบเก้าวัดก็ได้
ไปทานอาหารอร่อยก็มีหลากหลายให้เลือกนะคะ

เดินทางสะดวกสบายง่ายดายของกินก็แสนอร่อยนะคะคุณผู้ชม
นี่แหละของดีแบบนี้ก็เอามาฝากกัน